เรื่องก็ต้องมาฝากเตือนกันสำหรับใครที่ชื่นชอบสั่งของออนไลน์
ยกมือแล้วคุณคุณด้วยไหม

คือบางทีนะสั่งอย่างหนึ่งได้อีกอย่างหนึ่ง

ไม่ใช่โปรโมชั่นแต่มันคือเรื่องราวมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังฮะ

พอเปิดกล่องออกมาป๊าบ

เครื่องตัดย่าทางออนไลน์

คือไปถามไปถามคนที่เขาเล่าถึงเรื่องราวนี้ก็คือนางสุภาพรสุขศรีอายุหกสิบแปดปีเธอนะ
เป็นอดีตข้าราชการเกษียณที่จังหวัดพัทธลุง
ไปสอบถามกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นเธอเล่าให้ฟังว่า
ตอนแรกปกติเธอจะอยู่กรุงเทพนะแต่เวลากลับมาที่บ้านเนี่ยที่บ้านเขาก็มีสวนไง
คือจะมาที่นี่เพื่อดูสวนสวนมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกเอาไว้
คือเห็นว่ามันรกละมั้งย่าขึ้นก็เลยสั่งเครื่องตัดย่า
แบบรถเข็นในราคา สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท
คุณเคยเห็นไหมเครื่องตัดย่ารถเข็นอย่างนี้ นึกออก
แล้วก็ไถไปอะ สั่งทางออนไลน์นี่แหละเรียบร้อย ไถเองตัดเอง
กระทั่งมาส่งที่บ้านที่สวนของเธอ
ก็ให้คนสวนไปเปิดเช็คนู่นเช็คนั่น
คนสวนเดินกลับมาเอ้านี่นี่ไหนบอกว่าสั่งเครื่องตัดย่า

คนสวนบอกว่ายังไม่ได้ตัดยังไม่หิว
ยังไม่หิว น้ำ คือ กล่องอะ ก็ยังบอก เลยนะว่ามันเป็น เป็น เครื่องตัด หญ้า โทรไปบอก พี่ว่า เครื่อง สตาร์ทไม่มีพี่จะ
แต่เปิดมากลายเป็นน้ำดื่มสองขวดแล้วที่สำคัญมีอะไรอีกรู้ไหม
มีคู่มือการใช้งาน แต่เครื่องไม่มี ใช่ให้เรียนรู้ก่อน
หรือเปล่าแล้วก็จะส่งมาตามหลัง
ไม่ใช่แล้วแบบนี้คือมีคู่มือการใช้งานเครื่องตัดย่า
แต่ไม่มีเครื่องตัดย่าแต่สุดท้ายได้น้ำมาสองขวด
แบบนี้คุณสุภาพรอยู่เฉยไม่ได้ฮะ
ต้องไปแจ้งความที่สภ.ควนขนุนเพื่อให้เอาผิดกับบริษัทที่สั่งซื้อไป
แล้วหลังจากนี้เธอบอกอีกนะว่าจะไปร้องเรียนกับทางสคบอีกด้วย
เพื่อให้เป็นกรณีตัวอย่างแต่ผมบอกแบบนี้ก่อนแล้วกัน
คุณอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินนะคุณดูข่าวนี้เนี่ย
บางทีต้องให้ความเป็นธรรมกับอีกฝั่งด้วย

อันนี้พูดให้ความเป็นธรรมเขานะ

เพราะว่าเนี่ยคือคู่มืออะไรก็อยู่
แต่กล่องนี้อาจจะเป็นกล่องที่เปิดไปแล้ว
ดันมีคนวางรวมไว้อะไรอย่างนี้
เอาล่ะผมว่าถ้าทางบริษัทเขาเนี่ยนะ
ที่เป็นคนขายเครื่องตัดย่าเนี่ย
ถ้าทราบเรื่องแล้วคุณบริสุทธิ์ใจจริง
เป็นความผิดพลาดในการส่งแล้วก็ก็ติดต่อกันไปแล้วก็ส่ง

หรอกเนาะพี่เจ้าของเขาก็บอกเพราะว่าคือเขาสั่งเครื่องตัดย่าราคาสี่พันอะก็อยากได้เครื่องตัดย่าไม่ได้อยากได้
น้ำ ได้น้ำสองขวด อันนี้ต้องเข้าใจอะไรผิดสักอย่าง
จะเป็นความเข้าใจผิดกันเนาะ นะมีความเป็นไปได้ยังไงก็ขอให้เคลียร์กันลงตัวนะจ๊ะ